ทีนี้เนี่ยทางนายอัจฉริยะเองก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
เกี่ยวกับคดีที่ทำให้นายสุกิตถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัว

มีคลิปเสียงหนึ่งคลิปเสียงที่เขาออกมาโพสต์
มีคลิปเสียงมาอีกแล้วก็มาให้ข้อมูลเพิ่ม
เพราะว่าเรื่องของคดีของนายสุกิตภูศรีเกษมเนี่ยนายอัจฉริยะก็เป็นคนเปิดประเด็นเอง

ไม่งงนะ มา ไม่งง
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ค่ะประธาน
ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเมื่อช่วงค่ำนี้เองคุณผู้ชมค่ะ
เปิดคลิปเสียงบอกว่าเป็นคลิปสำคัญ
เกี่ยวเนื่องกับกรณีที่นายสุกิตภูลศรีเกษม
ถูกตำรวจเจ้าหน้าที่ไปดักควบคุมตัว
ที่สนพหนโยธินตามหมายสารจังหวัดแม่สอด
ในคดีบุกรุกพื้นที่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติจังหวัดตาก
เขาก็ให้รายละเอียดของคดีนี้ค่ะ
อัจฉริยะบอกว่าคดีนี้มันเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้า
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ทหารตำรวจฝ่ายปกครองไปตรวจสอบบ้าน
และอาคารที่ปลูกสร้างบุกรุกพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติตากศิลปมหาราช
ในเขตบ้านมูเซอร์ใหม่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ถูกชาวเขาเป็นร้อยเลย

ซึ่งมีนายสุกิตเป็นแกนนำ
ออกคำสั่งให้ชาวเขามาล้อมมาจับเจ้าหน้าที่
แล้วก็พยายามทำร้ายร่างกายด้วยแย่งปืนของเจ้าหน้าที่ไปด้วย
มีการอ้างสถาบันเบื้องสูงด้วยอันนี้นายอัจฉริยะเขาบอกนะ
แล้วเขาบอกว่าเขามีภาพบันทึกเหตุการณ์เป็นหลักฐาน

ปืน

จับจับอันนี้เขตใครอย่าอย่า แขนใครก็ได้มันเข้ามาไม่ได้โทษทีต้องตรวจนะท่านถ้าท่าน

ไปได้ไปไม่ได้

โดนได้ยาแล้ว

ครับ
สวัสดีครับ

แล้วให้ตัวทียึดปืนมาเลย
ไม่ได้เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน

แล้วก็ตรวจฉี่
ต่อหน้าผมถ้าไม่ดำเนินคดีนะ

บอกแค่เนี้ยเอาคนอย่างนี้มาทำงานได้ยังไง
เดี๋ยวผมจะรายงานพลเอกประวิตรผมบอกท่านเนี่ย ทหารผมจะรายงานนายประวิตรเอาคนอย่างนี้มาทำได้ยังไงประวัติเยอะแยะ ถ้าเป็นราชการจริงนี่ทำไมไม่ใส่ชุดเครื่องแบบล่ะคะ ใช่ไหมคะถูกไหม ฮะ ต้องดำเนินคดีนะ
ก็เหมือนกับชายเสื้อดำที่เขาพยายามจะจับ
เป็นสายสืบนอกเครื่องแบบอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะคือจริงแล้วถ้าเกิดตามข้อหาตามที่เจ้าหน้าที่เล่าให้ฟัง
คือเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นพื้นที่กว่าสามไร่เลยไปตรวจสอบ
แล้วก็มีบ้านสี่หลังมีห้องแถวด้วยสิบห้อง
มีห้องประชุมสระว่ายน้ำคือใหญ่โต
แล้วก็มีป้ายชื่อสำนักงานกฎหมายของดรสุกิจภูลศรีเกษม
เขาก็เลยนำมาซึ่งการดำเนินคดีนะคะ
แต่อันนี้ก็คือเป็นคลิปที่ทางนายอัจฉริยะมาโพสต์เพิ่มบอกว่าเป็นหลักฐานเพิ่ม

คือทางนายอัจฉริยะบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินคดีนะคะ
ก็มีเรื่องของการบุกรุกป่าสงวนเนี่ยค่ะ
แล้วก็คดียังไม่มีความคืบหน้า
ก็เลยมีการร้องเรียนให้โอนคดีจากพื้นที่มายังทางปทศ.
แล้วก็มีการรวบรวมพยานหลักฐาน
นำมาซึ่งการออกหมายจับแล้วก็ไปควบคุมตัวนายสุกิตในวันนี้
คือเหมือนจะเล่าเกี่ยวกับคดีความให้ฟังผ่านเพจของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
แล้ววันนี้เขาไม่พูดเรื่องหวยอะไรบ้างเหรอ?
คือเราก็ถามเรื่องของครูปรีชาเหมือนกันนะ
เพราะว่านายอัจฉริยะเนี่ยได้มีการนำคลิปเสียงคล้ายเสียงครูปรีชา
ไปยื่นให้ทางกระทรวงศึกษาธิการพิจารณาตั้งคณะกรรมการสอบวินัย
เพราะเป็นลักษณะเหมือนซื้อหวยใต้ดินอะไรแบบนี้
แต่ว่าไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอันนี้หรือเปล่านะ

เราอยากจะถามครูปีชาเรื่องที่ชวนไปร่องแพร่นะ